คือมีกลุ่มคนเขานั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
อยู่แถวหน้าบ้านหน้าร้านนี่แหละครับ

เหตุการณ์ที่ทำให้คนกลุ่มนี้วงแตกคือ
นี่เดี๋ยวค่อยดูไปนะผมเล่าให้ฟังไปด้วย

รถคันนี้พุ่งมานะครับ ต้องดูต้องดูสองมุมนะฮะ ค่ะ
ย้อนกลับไปดูมุมนี้หน่อยนี่จังหวะนี้ นี่ครับ ลุกแล้ว
คุณผู้ชมฮะโอ้โห ทุกคนเนี่ยวงแตกเลยเหลือพี่คนนี้
พี่คนนี้ยังใจเย็นอยู่นะแต่สุดท้ายฝุ่นตลบเลยนะครับ
นี่รถกระบะคันหนึ่งนะฮะเกิดยางระเบิดแล้วเสียหลักครับ
พุ่งข้ามฝั่งจากถนนฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตกร่องกลางถนน
แล้วทีนี้ฮะนี่ฮะเสียหลักมาแล้วนี่ครับสะบัดแล้วก็ฟาดเขาเต็มแรง
สุดท้ายก็ ตะแคงข้างแบบที่เห็นนะฮะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็มีสองมุมให้เห็นคือมุมของท้องถนน
กับมุมตรงนี้ที่พี่เขากำลังสังสรรค์กันอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สามแยกวังโพที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับรถกระบะคันนี้จริงแล้วขับมุ่งหน้ากลับบ้าน
พอเกิดเหตุขึ้นนะพวกผมเนี่ยหายเมาเลยคุณหายเมาเป็นปลิดทิ้งเลยนะฮะ
กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ดีนะครับแล้วก็รีบเข้าไปช่วยคนขับรถกระบะที่ติดอยู่ในรถ
ปรากฏว่าคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
เพื่อจะเตือนภัยเตือนใจให้เป็นอุทาหรณ์ต่อไป
บอกว่าถ้าขับอย่าดื่ม
หากต้องขับควรเช็คสภาพรถลมยาง
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะคือคนต้องพร้อม

ไปพบกับนายเทียนชัยโพงามอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้

เขากับเพื่อนก็นั่งชิวกันอยู่
กินข้าวสังสรรค์ตามภาษาเพื่อนฝูงที่หน้าบ้าน

ซึ่งเปิดเป็นร้านทำป้ายโฆษณา

เสียงมันดังมาแต่ไกลเลยก็เลยหันไปมอง
พอมองได้ไม่กี่วินาทีแล้วฮะ

รีบกระโดดเหยิงออกจากวงทันทีนะครับ
ได้ยินเสียงรถยางแตก
ก็เลยชะโงกหน้าขึ้นไปดูก็คือนิดเดียวเองครับ
เดียวจริงเสียงอี๊ดมาแต่ไกลเลย

มาจากทางป้อมบางโพแล้วก็ผ่านผ่านหน้าถนนมานะฮะ
แล้วก็ตีรังกาตรงร่องน้ำเข้ามาเลยครับ อือฮึ

ใช่ไม่คิดว่าอะไรจะมาขนาดนี้อะไรประมาณนี้ครับ
เพราะไม่เคยเจอเลยครับในชีวิตครั้งแรกเลย
นี่นะครับเขาก็ถือว่ารอดชีวิตมาได้เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็พี่เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยคงจะย้ายวงแล้ว
ย้ายวงสังสรรค์เข้าไปกินในบ้านแทน
หรือว่าไปข้างบ้านแทนการมานั่งริมถนนแบบนี้

ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะฮะ
โชคดีครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือศูนย์เสียนะครับ
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วย

เฉพาะในช่วงเทศกาลแห่งการเดินทาง
และเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวสิ้นปีนะครับ